ชาวบ้านเขาเห็นพระรูปหนึ่งเดินอยู่ริมถนน
ก็พยายามจะมองเอ๊ะท่านออกบินทบาทหรือเปล่าหรือยังไง
แต่ท่านไม่ได้ถือบาทท่านถือมีด

บ่นพึ่มพำอะไรเหมือนพูดอยู่คนเดียว
ก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายแล้วก็สงสัย

หลวงพ่อครับหลวงพ่อวางมีดก่อน หลวงพ่อมีอะไรก็พูดกับผมได้ อืม หลวงพ่อครับมีอะไรหรือเปล่าครับ สวัสดีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อวางมีดก่อนนะครับ
นี่ค่ะตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
นะคะว่าไปพบหลวงตารูปหนึ่งเดินอยู่ริมถนนท่านดูเหม่อลอยแต่ในมือท่านถือมีดอยู่อะค่ะชุด
สายตรวจก็มาเกลี้ยกล่อมให้หลวงตาส่งมีดมาให้หลวงตาก็ทำท่า
เหมือนจะฟันรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่เห็นไหมคะแต่ท่านไม่ได้ฟันนะคะทำ
ท่าเหมือนจะสับอะนี่ แล้วก็ทำปากเหมือนสวด
เหมือนร่ายมนต์ร่ายคาถาอะไรบางอย่างตำรวจก็พยายามชวนคุย
ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงค่ะสุดท้ายเนี่ยอาศัยจังหวะที่พระรูปนี้เผลอ
ตำรวจก็ประชิดตัวปลดมีดออกจากมือนะคะ
จากการพูดคุยพระรูปนี้ก็พูดวกไปวนมา
และดูร่างกายอ่อนเพลียมาก ก็พยายามจะสอบถามข้อมูล
ได้ข้อมูลมาว่าพระรูปนี้ท่านอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
จำพรรษาอยู่ที่วัดนั่นแหละ ก็พาไปส่งวัดค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะติดต่อญาติพี่น้องอะนะคะ ครับ
พอญาติทราบเรื่องก็เดินทางมาที่วัดแล้วญาติให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าหลวงตาท่านอยู่ระหว่างการรักษาอาการป่วย แต่อาการท่านหนักขึ้น
ก่อนหน้านี้มีญาติโยมคนนึงจะมาเลี้ยงเพลพระหลวงตาก็เตรียมข้าวของเอาไว้
แต่ปรากฏว่าเบี้ยวไม่มาตามนัดหลวงตาท่านเสียใจความดันขึ้นเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็มีอาการหวาดระแวงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนตอนกลางคืนท่านก็ไม่ค่อยนอน
ครอบครัวก็จะพาไปรักษาให้หายค่ะ
มานั่งเฝ้าอย่างเงี้ย ใช่กลัวเขาอาละวาด กลัวไปทำคนอื่น แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำ ใช่ ไม่ไม่ไม่เคยทำใคร แล้วเงินทองบอกว่าไม่ค่อยมี อยู่กับท่านหมด ไม่มีใครมายุ่งแต่เห็นท่าน พูดว่าตังหายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่รู้ ท่านก็เลย ระแวง
ท่านก็ดีๆอย่างนี้แหละ ท่านเคร่งเคร่งศาสนามากเอาอะไรมาถวายอย่างเงี้ย
กลัวก็ไม่รู้เพราะเหตุใด
ทีมข่าวของเราได้สอบถามพระครูประดิษฐ์กิจจารักษ์
เจ้าคณะตำบลหอรัตนชัยก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
หลวงตารูปนี้ท่านอายุมากแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านอายุแปดสิบสี่แล้ว
บวชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บวชจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ

ท่านน่าจะป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
มีอาการหลงลืมแต่ท่านไม่เคยทำร้ายใครนะคะ
ลูกสาวของหลวงตาก็อยู่ระหว่างการปรึกษากันภายในครอบครัว
ตัดสินใจว่าอยากจะให้ท่านศึกอะค่ะ
แล้วก็นำตัวไปรักษาอาการป่วยอย่างจริงจังนะคะ

ที่รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอะค่ะ
ก็ถ้าเกิดศึกไปก่อนจะได้สะดวกต่อการดูแลรักษาด้วยนะฮะ